เชิญต่อที่หน้าจอทีวีฮะซาโยนาระอดีตพระอาจารย์ยันตระ
สิทธิ์แห่กราบเพื่อส่งกลับแผ่นดินอเมริกากับแคลิฟอร์เนีย
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาอยู่ที่เมืองไทยกี่วัน
สิบวันได้ไหมประมาณนั้นแล้วไปหลากหลายพิกัด
ไปทุกพิกัดเนี่ยมีคนกราบบูชาเหมือนเดิมฮะแล้วงานนี้กลับไปที่
แผ่นดินสหรัฐอเมริกาแล้วมีบรรยากาศตอนส่งกลับครับ
กลายเป็นพระฝรั่งไปแล้วมีซียูมีพระญี่ปุ่นด้วย
ไซโยนาระด้วยนะฮะนี่คือบรรยากาศช่วงเช้าที่
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินายวินัยละอองสุวรรณ
หรืออดีตพระอาจารย์ยันตะเหมือนเดิมชุดเดิมห่มสีเขียวฮะ
ห่มเขียวแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ลูกหาของพระอดีตพระอาจารย์ยันตาเนี่ย
มีหมดไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นแม่ชี
ไม่ว่าจะเป็นคารวาสร่วมส่งแล้วมากันไม่ใช่มาห้าคน
สิบ คน ห้าสิบ คนนะ มาร่วมกันอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ลูกศิษย์ลูกหาบางคนก้มกราบเลยกราบลงแทบฝ่าเท้าเลย
ฝ่าเท้าของพระอาจารย์อดีตพระอาจารยันตะเลย
เขานับถือของเขาไปโกรธเขาไม่ได้ครับกลับไปไหน
กลับไปที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
หลังจากที่มีการกราบแล้วเนี่ยอดีตพระอาจารย์ยันตะ
อันนี้ตบหัวโกรธอะไรกันเปล่าเหมือนตบให้พรอะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะถ้าเป็นพระจริง
สัมผัสผู้หญิงไม่ได้แต่นี่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วไง
ดังนั้นก็มีการตบเพื่อลากันไปนะครับตบไปเรียบร้อยแล้ว
มีพระสงฆ์เดินทางพร้อมกับอดีตพระอาจารยันตะ
สามรูปด้วยกันสามรูปด้วยกันหนึ่งในสามรูป
หลังจากที่พระอาจารย์ยันตะเดินลับตาไปแล้วหันกลับมาหาญาติโยม
พูดแทนอดีตพระอาจารย์ซาโยนาระบอกลา ตอนแรกเราคิดว่า
สงสัยจะไปต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นแน่เลย อารมณ์มันได้ อารมณ์มันพาไป
คนที่มาส่งซียูใช่ไหมฝั่งนั้นก็เลยซายโยนาระกลับไปบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะ
พอเดินรับป้ายไปก็สาธุสาธุสาธุกันนะครับมีรายงานว่าตอนนี้
ตอนนี้คือตอนนี้นะ อดีตพระอาจารย์ยันตะถึงแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้ว
พอไปที่นู่นเนี่ยไอ้คำว่าสาธุสาธุอะไรไม่มีแล้ว
แล้วอดีตพระอาจารยันตะจะกลับมาใหม่เมื่อไหร่ตอบไม่ได้
แต่ก็จะมีวงรอบประมาณสักห้าปีเจ็ดปี
จะกลับมาที่แผ่นดินประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าครั้งก่อนก่อนที่จะเป็นครั้งนี้ท่านกลับมาปี
ปีห้าเจ็ดใช่ไหมประมาณเจ็ดปีได้ นะคะเดี๋ยวรอนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมีคลิปให้ดูค่ะงูสองตัวมันอย่างนี้กัน
อะไรฮะ มันทำอย่างนี้กันมันกอดรัดฟัดเวียง